กิจกรรมการคัดตัวยังคงดำเนินต่อไป

ยังคงตั้งหน้าเดินตามความฝันของตัวเอง

ความฝันนั้นได้จบลง
ตั้งแต่ก่อนเข้าพบคณะกรรมการ

ก็เลยขอขอเลือกที่จะ

แล้วหนูคิดว่าเดี๋ยวปีหน้าหนูเรียนจบ

แล้วครับก็ผมคิดว่าให้น้องเลิกเรียนมาก่อนดีกว่า

จากที่สภาพแวดล้อมที่เราสัมผัสได้แล้ว
คิดว่าน้องก็มีสิทธิ์ที่จะ
แต่ถ้าปีนี้มันไม่ได้
ถ้าปีหน้าตราบใดยังจัดประกวดอยู่
ผมก็ต้องเอาน้องมาอยู่แล้ว ก็ ถือว่า ค่ะ

แม้ฝันของบางคนต้องสะดุดและหยุดไว้แค่นั้น
แต่ภารกิจการคัดตัวของคณะกรรมการก็ยังคงดำเนินต่อไป
น้องยืนไขว้อย่างนี้เพราะอายใช่ไหมจ๊ะ เพราะ
เพราะเห็นดูเป็นท่าทางเป็นคนขี้อาย
แต่แอบเห็นมีรอยสักอยู่ที่ ขา
ตกลงอันนี้แอปหรือว่าชีวิตจริง

น้องเป็น สาวออฟฟิศอยากมาประกวดอะไรสักอย่าง
สมมุติว่าลองสวมบทบาทว่าฉันเป็นนางงามแล้วฉันเข้ารอบ
สุดท้าย สี่ห้า คนสุดท้ายละ
เราจะต้องเดินให้ทุกๆคนรู้สึกว่าฉันคือ นางงามที่เหมาะสมกับตำแหน่ง
ถ้าพร้อมแล้วเดินได้เลยใช่เดินแบบที่เป็นนางงามที่ทุกคนจะประทับใจ
ไม่ใช่บิดบิดไอไอเขินเขินแอบแอบอย่างนี้นะลองดู

ของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ถ้าพี่ให้เข้ารอบมาเนี่ย ขอให้มัน firm กว่านี้หน่อยได้ไหม
เพราะบางทีเนี่ยเวลาเดินแล้วมันกระดึกกระดึกกระดึกไปนิดนึงอะมันดูเนื้อยุ่ยๆไปหน่อย
เอางั้นพี่ขอบ้างถ้าเข้ารอบมาพี่อยากให้ไปกรอฟันออก บ้าง
มันจะทิ่มหน้าพี่อยู่แล้ว
ความผิดพลาดในอดีตคือบทเรียนชีวิตจงเรียนรู้

เข้มแข็ง และต้องไม่ทำผิดซ้ำสองนะคะ

เมื่อตอนก่อนประกวดพี่โต้งถามรักว่าให้เตือนด้วยว่ามันมีน้องคนหนึ่งที่มีประเด็นอยู่ จำได้แล้ว
ทำให้ ทำให้ไม่ได้รับสิทธิ์เข้าในการประกวด
น้องเขาถูกปลดจากกองประกวดหนึ่งด้วยคำหยาบบน Facebook
มันเป็นเหมือนแผลที่อยู่ข้างใน มากๆนะคะ

ตอนที่แม่รู้ข่าวว่าหนูเข้ารอบเนี่ย

การที่มีปัญหาการที่หนูทำตัวไม่ดีในอดีตค่ะ

ที่จะทำให้หนูร้องไห้เหมือนกันด้วย
นี่คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องระวัง หนูได้รับ
บทเรียนไปแล้ว พี่ไม่ถ้าเป็นเมื่อ ค่ะ
ตอนที่มันเกิดเหตุการณ์ใหม่ๆโอเคพี่แคร์แต่ตอนนี้พี่ไม่แคร์เพราะพี่ถือว่าหนูได้รับบทเรียนอย่างแสนสาหัสไปแล้วกับการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นเดินทางต่อไปดีๆ
เขาตรงประเด็นนะคะ ตรงประเด็นแล้วก็แต่ว่าเขาก็คำพูดเขาเนี่ยคือให้กำลังใจเราแล้วก็ให้โอกาสเราค่ะ ก็เลยไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ค่ะ
เวลางวดเข้ามาทุกที และสาวงามทุกคน
มีโอกาสเพียงรอบเดียวที่จะได้เข้าพบคณะกรรมการ
ดังนั้นทุกเสี้ยววินาทีจึงมีค่าสำหรับพวกเธอ
และสาวงามหลายๆ คนใช้มันอย่างคุ้มค่า
แต่ก็มีอีกหลายคนที่พลาดโอกาสที่จะได้นำเสนอตัวเองไปอย่างน่าเสียดาย
สวัสดีค่ะ หน่อย นางสาวแก้วภูวนาถศรีหาบัตรค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ ความสามารถพิเศษด้านนาฏศิลป์ค่ะ
ก็หมดพลังไปโดยใช่เหตุดังนั้นอะไรที่
ไม่ใช่ก็อะจบไป ถ้าเป็นเรายืนอยู่ตรงนั้นนะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเราเราไม่เข้าตาเรามีอะไรไม่ดีหรืออะไรเงี้ยมันต้องรู้สึกอยู่แล้วนะคะ
แต่มันอาจจะ มันอาจจะบังเอิญตรงกันที่คนคนนั้น ไม่ได้มีใครสนใจอะไรเป็นพิเศษ
ที่จะให้เขาตอบคำถามหรือที่จะให้เขาแสดงตัวว่า
โอเคเขามีความสามารถอะไรหรืออยากจะพูดอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าทำยังไงได้เพราะว่า สี่สิบ คนเนี่ยเราก็ต้องคัดเลือกให้เหลือแค่ สิบสี่
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ คือก็งง
พอดีหนูรายงานตัวจบ
แต่พี่พิธีกรเขาก็แบบ ขอบคุณครับเลยอะค่ะ
ก็เลยอะโอเค เป็นที่

มันน่าจะปรับเปลี่ยนกัน

ความน่ารักในมุมของเขาเอง โลก
ใบนี้มันเปลี่ยนแปลงไปมากแล้วความ

ไม่ใช่เพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียว

หัวใจที่ดีและความฉลาดที่มี
มันทำให้น้องๆมีมากกว่าความสวยได้อย่างแน่นอนค่ะ
ต่อให้สวยแต่ถ้าพูดออกมาสมองกลวงมันก็ มันก็หมดเลยอะ

แต่ว่าถ้าฉลาดแต่ไม่สวยมันก็ไม่ได้เหมือนกัน
คือทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องแบบ ผสมกันอะผสมกันออกมาแล้วแบบโอ้โห
อาหารจานนี้อร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยมันมันต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ

ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องมีความรอบรู้มีความฉลาดด้วย

ไม่ใช่สวยแล้วก็ได้แต่ยิ้มเฉย

หนึ่ง มีความพร้อมในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์ที่ดี
มีความพร้อมในเรื่องของความอดทน
เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดทั้งปวง
มันจำเป็นมากๆกับการที่ต้องใช้ไปแข่งขันในต่างประเทศอย่างแน่นอน

ก็ต่างรอลุ้นอย่างมีความหวังว่า

เพื่อที่จะได้เข้ารอบ สิบสี่ คนสุดท้าย
แล้วก็ได้ไปได้มงกุฎใหญ่นะ

เรามั่นใจเราต้องเข้าแน่นอนอยู่แล้วอะค่ะพี่

ค่ะ แบบว่าชอบยิ้มเป็นคนสดใส
ให้คนแบบว่ามองเราแล้วเออสดใสจริงๆนะอะไรแบบเนี้ยค่ะ

ที่น้องก็ทำสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่ง

แต่คือเราเลือกคนที่ที่เก๋และดูดี
คือเราต้องดูว่าเวทีเนี้ยเขาชอบแบบไหน

รู้สึกว่าเวทีปีนี้นะคะ
รู้สึกว่าแตกต่างจากเวทีอื่นๆ
แล้วก็เป็นเวทีที่ให้โอกาส
กับสาวงามที่มีความฝันทุกๆคนเลยนะคะ
อย่างอย่างตัวกบเองก็มาเพราะว่า
เป็นความฝันของเราและความฝันของน้องด้วย

เป็นเวทีที่เปิดโอกาสจริงๆค่ะ

กว่า หนึ่งพัน ชีวิตสมัครเข้ามา
และนี่คือ สี่สิบ สาวงามที่ยืนอยู่

นี่คือ สี่สิบ สาวงามที่คณะกรรมการเลือกแล้วว่า
มีความสวย และมีคุณสมบัติพร้อม

รายชื่อที่จะเข้าสู่รอบต่อไป

ผมขอประกาศรายชื่อแรกครับ
ก็คาดหวังค่ะว่าจะได้เข้ารอบ

เพราะวันนี้เนี่ยพกพาความมั่นใจมาเต็มที่ค่ะ คิดไว้ว่าน่าจะไปได
มันมันต้องได้ มันต้องได้ อย่าไม่ได้มาเล่นๆนะคะ ในทุกการแข่งขันคุณจะเหลือพื้นที่กับคนที่เหมาะสมที่สุดเท่า

ครับกับความเข้มข้นในรอบออดิชั่นที่เราจะคัดเลือก สี่สิบ สาวงามให้เหลือเพียงแค่
เข้าสู่รอบ final ใครจะได้ไปต่อ
ไปสานฝันของเธอให้เป็นจริงขึ้นมา

ในคืนวันเสาร์และอาทิตย์ครับ

ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ร่วมสนุกกับกิจกรรมลุ้นไปชมการประกวด
วด Miss International สองพันสิบหก ที่ญี่ปุ่นฟรี เพียงถ่ายคลิป

ในบางคนอาจจะมองว่าเราเป็นคู่แข่ง
แต่ในบางคนก็อาจจะไม่ได้มองว่าเราเป็นคู่แข่ง
เราไม่สามารถไปเดาใจใครได้หรอกค่ะ

แล้วก็ทำในสิ่งที่เราควรทำให้เต็มที่ดีกว่า
ก็ฝากถึงคู่แข่งทุกคนนะคะ ก็ให้ระวังเจ๊พยาบาลคนนี้นะคะ

เป็นการแข่งขันก็จริงแต่แบบว่าอะไรที่เราช่วยเหลือกันได้
อะไรที่เราพอจะเกื้อกูลกันได้เราก็น่าจะช่วยเหลือกัน
ก็ทำให้เต็มที่แล้วกันนะคะ คือใครดีใครก็ได้ค่ะ
หนูว่าหนูก็ทำดีกว่าเขาอะถ้าสมมติหนูทำอย่างเงี้ยหนูว่าเออหนูเต็มที่แล้ว
หนูอาจจะทำดีกว่าเขาก็ได้หนูก็ไม่สนใจเขาแล้วอะ
แสดงตัวตนที่ชัดเจน ออกมาให้เห็นเลย
ที่จะได้จัดการเธอได้ถูกต้อง
โอเค เจอกัน
คนนี้เป็นเน็ตไอดอล อะไรคือเน็ตไอดอลรู้ไหม
เขาพิสูจน์ให้เราดูด้วยการที่วันนั้นนะครับ
เขาเราเขาเรียกอะไรไลฟ์ ไลฟ์แล้วเขาก็ไลฟ์กับพี่
ภายในเวลาไม่กี่นาทีมีคนดู
เขาเริ่มจาก สามพัน สี่พัน ห้าพัน จนไปถึงหมื่น สองหมื่นกว่าคน
มีคนคอมเมนต์อะเป็นเป็นประมาณประมาณเกือบ สองพัน คอมเมนต์
รักเองก็เดินเข้าไปบอกเขาว่าเออหนูก็โอเค
ช่วงตัวหน้าตาทุกอย่างโอเคหมดแต่ว่าอ้วนไป
เขาก็เอาไปลงในเฟซว่าเขาอ้วนเขาจะพยายามลด
ไม่น่าเชื่อเลยว่าเน็ตไอดอลทำไมมันถึง
คนดูกับคนไลค์มันขึ้นเร็วขนาดนั้น
นางปูเปรี้ยว ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม
ว่าอย่ามายุ่งกับพี่วีของฉัน

ผู้ชายเขาไม่เอายังจะมาอ่อยเขาอยู่ได้

หันไปมองเพื่อนๆเขาเนี่ยเราต่างเลยแหละ

จะต้องมีรูปร่างหน้าตาที่ดี

แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี

หนูจะเอาอะไรไปสู้เขาคะ
แล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันไม่ใช่นะ

คือเราไม่สามารถที่จะมาทู่ซี้

แล้วก็หมดพลังไปโดยใช่เหตุ